หลงหลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะ

รับหน้าที่รับงานเป็นกุญสือทีมชาติไทยนะคะ
ซึ่งกุญซื้อใหม่ทีมชาติไทยเขาก็ออกมาบอกค่ะว่า
เขารู้จักกับทีมชาติไทยมานานถึง ยี่สิบสี่ ปีแล้วค่ะ
อากิรานิชิโนนะคะให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวกีฬาของไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ในช่วงก่อนที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

อาเกระตอบรับคุมทีมชาติไทยทั้งชุดใหญ่แล้วก็ชุดยู ยี่สิบสาม
ซึ่งอาเกียรานิชิโนก็บอกนะคะว่า
เริ่มรู้จักทีมชาติไทยเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นู่นเลยค่ะ
ณสมัยนั้นคุมทีมชาติญี่ปุ่นรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
ก็นำมาโดยเกียรติศักดิ์เสนาเมืองตะวันศรีปานดุสิตเฉลิมแสงนะคะ
ก็เป็นการแข่งขันปรีโอลิมปิกที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ซึ่งเกมนั้นค่ะญี่ปุ่นบุกมาชนะไทย ห้า ประตูต่อศูนย์นะคะ
ก่อนที่สุดท้ายนิชิโนจะพาญี่ปุ่นไปลุยโอลิมปิกเกมส์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่แอตแลนตา
ก่อนที่จะตกรอบแบบน่าเสียดายค่ะ
เนื่องจากว่าประตูได้เสียเป็นรองบราซิลแล้วก็ไนเจรียที่มี หก คะแนนเท่ากัน
โดยกุญซือวัยหกสิบสี่ปียังบอกด้วยนะคะว่าจากวันนั้นก็เห็นว่าทีมชาติไทยเป็นทีมที่มีศักยภาพและมีเทคนิคที่ดี
แล้วก็อยากจะเห็นทีมชาติไทยขึ้นไปสู่ระดับท็อปของเอเชียค่ะ
ก็เลยสนใจรับงานนี้แต่ก็ยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะยกระดับทีมในเวลาสั้นๆค่ะ
ขณะที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะคะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ออกมาบอกค่ะว่า
ขั้นตอนหลังจากนี้นะคะสมาคมและฝ่ายกฎหมายจะดำเนินการร่างสัญญากันค่ะก่อนที่จะมีการลงนามอย่างเป็นทางการ
ซึ่งคาดการณ์นะคะว่าจะเปิดตัวก่อนการจับสลากฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ นอกจากนี้นะคะทางสมาคมก็ยังให้สิทธิ์อากิระนิชิ
ดึงทีมงานสตาฟโค้ชมาได้ตามที่ต้องการเลยค่ะโดยจะเป็นโค้ชญี่ปุ่นหรือว่าโค้ชไทยก็ได้ซึ่งในส่วนนี้นะคะมีความชัดเจนหลังจากการเซ็นสัญญานะคะ
ขณะที่ค่าเหนื่อยและระยะเวลาในสัญญาทางสมาคมก็ไม่ขอเปิดเผยค่ะเพราะว่าเป็นมารยาทสากลค่ะ